หนึ่งในความขัดแย้งที่เกิดขึ้นกรณีการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ ยี่สิบ ของกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ
นั่นก็อาจจะมาจากความเห็นต่างของสองนิกายสำคัญก็คือมหานิกายและนิกายธรรมยุทธ์ครับ
วันนี้ไทยรัฐทีวีจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน
ความเห็นต่างที่เกิดขึ้นกับเรื่องนี้เป็นอย่างไรติดตามจากรายงานครับ
ความขัดแย้งในการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ยี่สิบมีนัยยะซ่อนเร้นหลายประการ
โดยเฉพาะการเสนอนามสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์หรือสมเด็จช่วง
เจ้าอาวาสวัดปากน้ำขึ้นสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราช
ก็ยิ่งทำให้เกิดทั้งกระแสสนับสนุนและกระแสคัดค้าน
ซึ่งนัยยะหนึ่งคงจะหนีไม่พ้นเรื่องของสองนิกาย
ระหว่างมหานิกายและธรรมยุทธ์ที่มีความแตกต่างกัน
ในอดีตสองนิกายนี้มีความต่างกันมาโดยตลอด
มีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการปฏิรูปศาสนาด้วยแนวคิดสองวิธี คือ
ปฏิรูปปรัชญาพุทธศาสนาให้สอดคล้องกับยุคการล่าอาณานิคม
และทรงเห็นว่าวงการสงฆ์ยุคนั้นย่อหย่อนวินัยสงฆ์
จึงให้ทำการปฏิรูปวงการสงฆ์
ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ห้ามีการออกพระราชบัญญัติการปกครองคณะสงฆ์รัตนโกสินทร์ศก
ยิ่งทำให้ทั้งสองนิกายเริ่มมีปัญหาเรื่องความไม่เสมอภาคเกิดขึ้น
และต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
จึงมีพระหัวก้าวหน้าที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มปฏิสังขร
ต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครองคณะสงฆ์ให้เป็นประชาธิปไตย
จึงทำให้เกิดพระราชบัญญัติสงฆ์ที่เป็นประชาธิปไตยในปีพุทธศักราช สองพัน
จากเดิมที่เป็นระบบมหาเทรสมาคมที่รัชกาลที่ห้าตั้งขึ้น
เปลี่ยนมาเป็นระบบสังคสภาคล้ายการปกครองรัฐ
ต่อมาในสมัยนายกรัฐมนตรีจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์มีการแก้ไขพระราชบัญญัติคณะสงฆ์อีกครั้งในปี สองพัน
โดยการรื้อฟื้นมหาเถรสมาคมขึ้น และมีการแก้กฎหมายอีกครั้งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ที่ใช้มาจนถึงปัจจุบัน
โดยเฉพาะตามมาตราเจ็ดที่ระบุไว้ว่าพระมหากษัตริย์ทรงสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่หนึ่งวรรคสอง
เมื่อไม่มีสมเด็จพระสังฆราชหรือสมเด็จพระสังฆราชไม่อาจปฏิบัติหน้าที่ได้
ให้นายกรัฐมนตรีโดยความเห็นชอบตามมติของมหาเทวรัฐสมาคม
เสนอนามสมเด็จพระราชาคณะผู้มีอาวุโสสูงสุดโดยสมณศักดิ์
ขึ้นกราบบังคมทูลเพื่อสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราช
ในกรณีที่สมเด็จพระราชาคณะผู้มีอาวุโสสูงสุดโดยสมณศักดิ์

ให้นายกรัฐมนตรีโดยความเห็นชอบตามมติของมศ.
ให้เสนอสมเด็จพระราชาคณะที่มีอาวุโสชั้นรองลงมาตามลำดับ
และสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้
ขึ้นกราบบังคมทูลเพื่อทรงสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราช
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน